จนถึงขนาดนี้นะครับผู้ค้าแผงพระเครื่องแล้วก็พระเหรียญที่จังหวัดปฐุมธานี
ยังไม่พบการซื้อขายเหรียญที่ระลึกสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี

ส่วนผู้ต้องหาก็ยังถูกควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
เจ้าตัวยังคงยืนยันความบริสุทธิ์แล้วก็พร้อมต่อสู้คดีในชั้นศาล
โดยตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานียังคงควบคุมตัวนายสุชาติต่อเติม
หัวหน้าช่างโรงกระสาปผู้ต้องหาคดีขโมยเหรียญกระสาปที่ระลึก
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ห้ารอบ
พันศาซึ่งเป็นเหรียญทองคำแท้ขัดเงาห้าสิบเหรียญ
ออกไปจากโรงกระสาปมูลค่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีญาติยื่นขอประกันตัว
โดยตำรวจตั้งหลักทรัพย์เอาไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวยังยืนยันความบริสุทธิ์แม้จะเป็นหนึ่งในผู้ถือกุญแจตู้เซฟ
แต่ไม่มีส่วนร่วมในการก่อเหตุดังกล่าวและพร้อมต่อสู้คดีในชั้นศาล
ที่ผ่านมาก็ได้ให้ปากคำเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ส่วนผู้ต้องสงสัยคนอื่นยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ขณะที่นางคำพรถือความซื่อผู้ให้เช่าพระเครื่อง
และพระเหรียญในตลาดพระพรีเซนเตอร์อำเภอเมืองปฐุมธานีบอกว่า
ยังไม่เคยเห็นใครนำเหรียญที่ระลึกออกมาขายตามแผงพระในตลาดแห่งนี้
ส่วนในอเนกแทร่ตันฉายาหนึ่งวัดป่ามองว่า
หากใครได้เหรียญที่ระลึกทองคำไปจริงคงไม่กล้านำออกมาขายในช่วงนี้
เพราะเหรียญที่หายไปมีตำหนิเป็นที่สังเกตได้
แต่ว่าในวันข้างหน้าราคาจะพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอน